เหนือจากข่าวสารเรื่องของฟุตบอลแล้วนะครับเป็นหลักวันนี้ก็ยังมี
อเล็กบอลด้วยในการชิงแชมป์โลกของผู้หญิงนะครับมีการจับสลากออกมา
ไทยเนี่ยอยู่สายค่อนข้างหนักเลยนะครับทีมไทยตอนนี้ดีกรีอันดับที่
สิบหก ของโลกนะครับถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม สี่ ก็ร่วมกับทาง
ยี่สิบสี่ แล้วก็ทรินิดัดแอนโทเบโกนะครับอันดับ สามสิบสี่ หลังจากทราบผลในการแบ่งสาย
หนักเลยครับเนื่องจากว่าอเมริกาก็เป็นแชมป์เก่าแล้วก็ยังคงรักษา
ตรฐานได้ดีรัสเซียเกาหลีใต้ก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน
แพ้ชนะได้หมดนะครับอาเซอร์เบจานก็พัฒนาขึ้นมามาก
แล้วก็ทำผลงานในศึกชิงแชมป์ยุโรปผลล่าสุดนี้ดีด้วย
ส่วนตรีแดดก็ประมาทไม่ได้ซึ่งโค้ดด่วนก็เชื่อว่า
สาวไทยนะครับยังมีดีพอที่จะเข้ารอบสอง
หากยังรักษาสภาพร่างกายได้ดีครับ
ซึ่งการแข่งขันในรอบแรกก็จะแข่งขันแบบพบกันหมด
ทั้งหกทีมในกลุ่มนะคะและทีมอันดับที่หนึ่งถึงสี่

ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของนักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทย

กันยายนเจอกับเกาหลีใต้ สามสิบ กันยายนเจอกับรัสเซีย
ตุลาคมเจอกับตรินิแดดแอนโตเบโก

และปิดท้ายนัดสุดท้าย สี่ ตุลาคมเจอกับอาเซอร์ไบจานค่ะ